คุณผู้ชมคะมาดูการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหน่อยค่ะแหมคือมันก็เป็นเกมการเมืองนะ
ครับมีฝ่ายหนึ่งแพ้มีฝ่ายหนึ่งชนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ผู้ที่แพ้ในเกมการเมืองกลับไม่ยอมแพ้ในชีวิตจริงอุ้ย
มาถึงก็ตะลุมบอลมากัดเลยค่ะเดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์หน่อยนะคะ
นี่ดูสิ วุ่นวายอะไรกันนะฮะแต่ว่าจริงเนี่ย
เป็นญาติกันทั้งแท้เลยคุณ แต่เนี่ยพอแพ้ในเกมการเลือกตั้ง
แล้วก็เลยมาเปิดศึกตะลุมบอลกันแบบนี้นี่คือที่หมู่บ้านสระแก้ว
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลขวาวทุ่งอำเภอธวัฒน์บุรีของร้อยเอ็ดนะคะ
เมื่อวานตอนเย็นสี่โมงแล้วมาเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าอะไรฝั่งคนที่แพ้กับฝั่งคนที่ชนะ
การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทะเลาะกันคนเจ็บมันมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
คนเจ็บก็คือฝั่งที่ชนะนั่นเองนะคะนายบุญมีวินทชัยอายุสี่สิบห้าปี
ก็มีรอยโดนกัดที่บ่าฝั่งขวา

ลึกสิลึกประมาณแบบสามเซนอะ

ใช่ อีกคนนึงนะคะคือนางสาวอรวรรณจันเติมอายุหกสิบสองปีหัวแตกนะ
นี่ดูสิกู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลธวัฒน์บุรีนะคะ
เชื่อไหมคุณป้าท่านนี้คุณล้มอะ
ล้มแล้วไปโดนลวดหนามอะใช่
ลวดหนามเนี่ยเจาะหัวเลย
คุณป้าบอกว่าตอนลุกขึ้นมานะเหมือนดึงไอ้ลวดหนามออก
เลือดออกเลยอะ ใช่
ทีนี้ค่ะไปสอบถามน้องสาวของนายบุญมีเนี่ยนะคะ
คือนางสุนันทาวินทชัยก็เล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุนะ
พี่ชายเนี่ยเป็นทีมงานผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านเบอร์สองที่บ้านสาแก้ว
ก็ชนะการเลือกตั้งแต่ฝั่งนึงฝั่งที่เขาแพ้เขาไม่ยอมรับ
เขาก็บุกมามาหาเรื่องถึงที่บ้านเลย
ตะโกนด่าทอยั่วยุให้ออกมาต่อยตีหน้าบ้าน
พี่เนี่ยก็เลยออกไปตามคำท้าทีนี้มันก็ชุลมุนวุ่นวายแบบคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
แล้วก็ตัวของนางสุนันทาที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เมื่อกี้ก็อยู่ในกลุ่มของคนที่กำลังแบบรุมร้อมกันอยู่ด้วยนะ
ถ้าดูคลิปดีเนี่ยนะนางสุนันทาที่ใส่เสื้อสีดำนะ
อีกคลิปหนึ่งนะถ้าเห็นนะจะเห็นนางสุนันทาพยายามไปห้ามนะ
พยายามไปห้ามไปปรามแล้วตัวเธอเนี่ยก็ถูกผลักแล้วก็ล้มลงกับพื้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นอยู่กลางวงเลยเธอก็เจ็บเหมือนกันใช่
แล้วก็แต่ละคนที่เข้าไปมันก็อีลุงตุงนังก็มีคนที่โดนลูกหลงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
ทีนี้ต้องทางครอบครัวเขาคุยกันนะว่ายังไงก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
เดี๋ยวฟังน้องสาวของผู้ใหญ่บ้านที่ชนะการเลือกตั้งหน่อยนะคะ
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะเพราะในบ้านหนูเราเราซอยข้อพี่ชายหนูก็ขาด เราก็กัดกัดบ้าพี่ชายหนูเลือดออก เป็นแผลลึกด้วยหนูไม่ยอมค่ะ นี่นะฮะน้องสาวของฝั่งคนชนะบอกโอ้จะไม่ยอมความนะ
แม้ว่าจะเป็นญาติกันก็ตามแต่ก็ต้องแบบ ฟ้องร้อง
ใช่ นี่ค่ะทีนี้ภรรยาของนายบุญมีเนี่ยนะคะที่ได้รับตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในครั้งนี้เนี่ย
ก็บอกว่าหลังจากที่นับคะแนนเสร็จเนี่ยนะก็เดินกลับมาตรงจุดนี้จุดที่เกิดเหตุ
จะมาพบจะมาคุยกันกับกลุ่มญาตินี่แหละค่ะ
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาเหมือนกับท้าทายหาเรื่อง
ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจนะจนมันกลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ถามว่าพอมีเหตุทะเลาะวิวาดกันเลือดตกยางออกทำไงต่อ
แจ้งความสิคะแจ้งความแล้วที่สพธวัฒน์บุรีนะคะ
พอไปแจ้งความเนี่ยยังโดนกวนเป็นระยะนะ
เพราะว่าฝั่งที่มาก่อเหตุคือฝั่งคนที่แพ้น่ะ

ทีนี้ค่ะทางภรรยาของนายบุญมีเนี่ยนะ

หรือไม่ก็จับพวกนั้นไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้ไหม

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเช้านะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยไปถามย่า
ของผู้ก่อเหตุ คือเขาบอกว่าตัวเขาน่ะแค่เดินตามหลังไม่ได้ก่อเหตุไม่ได้ไปรุมอะไรกับเขาด้วย แล้วที่ไปด้วยเนี่ยเพราะว่าก็แค่จะเดินไปดูเฉย ครับ อือฮึ
แล้วก็บอกนะว่าผู้ก่อเหตุเขาเมา
ตอนที่นักข่าวมามาหามาคุยเนี่ยนะมาทำข่าวเนี่ยนะ
คือเขาก็ยังอยู่ในอาการเมาอยู่ยังไม่ฟื้นเลยค่ะ

แต่รู้แค่ว่าคนที่คนที่ก่อเหตุชื่อเล่นชื่อนายเขียว
คนนี้ก็เป็นญาติผู้ก่อเหตุนะอยู่ฝั่งคนที่คอยห้ามปรามด้วยนะ
ถ้าเห็นในคลิปเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้คอยห้ามคอยดึง
รั้งคอยกันอะไรไว้นะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกัน
ใช่ เขาก็บอกเขาห้ามแล้วนะเออแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเมาอืม
ทีนี้ค่ะทางฝั่งพี่ชายของผู้ที่แพ้การเลือกตั้งเนี่ยนะ
ชื่อว่านายภัยทูลสมจิตซึ่งก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องความขัดแย้งในหมู่บ้านมา
ว่าเอ๊ะทำไมอำนาจในหมู่บ้านนี้ทำไมจะต้องไปตกอยู่กับครอบครัว
ฝั่งที่ชนะการเลือกตั้งคือเขารับราชการเกือบทุกคนเลยนะครอบครัวฝั่งนั้นน่ะ
อันนี้คือฝั่งคนที่
พี่ชายของผู้ที่แพ้การเลือกตั้งเขาให้ข้อมูลแบบนี้

ใช่ค่ะทีนี้สาเหตุในการทะเลาะกันมันก็คงจะเป็นความหวังของกลุ่มญาติพี่น้องอะเนาะ
ตั้งความหวังแหละว่าลงสมัครก็จะต้องได้รับชัยชนะ
แล้วประกอบกับความเมาด้วยพอเมาก็คุมสติไม่อยู่
คุมอารมณ์ไม่อยู่มาทะเลาะกันแบบนี้
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีทางตำรวจที่สพธวัฒน์บุรี
เขารับแจ้งความแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกฝั่งผู้ก่อเหตุทั้งสามคน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คือเรื่องนี้มันต้องมีความคืบหน้าจากฝั่งนายอำเภอด้วยนะ
เพราะนายอำเภอก็จะต้องเป็นคนที่คอยไก่เกลี่ยด้วย
เพราะว่าไม่งั้นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ที่รับเลือกตั้งจะปกครองลูกบ้านไม่ได้
เพราะไม่งั้นฝั่งที่ไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านคนที่รับเลือกตั้งเนี่ย

มันจะเป็นประเด็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยนะครับ